พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้นหน่อย
เกิดขึ้นที่ไซส์งานก่อสร้างเลย
เด็กสามขวบเขาไปเล่นทรายแล้วมีรถมาส่งของ
ปรากฏว่าเด็กมาเล่นทรายอยู่หน้ารถส่งของค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้เป็นจังหวะที่คนขับรถส่งของเขามองไม่เห็น
ขับออกไปแล้วทับเด็กน้อยสามขวบจนเด็กเสียชีวิตเลยนะคะ
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยคือที่โครงการหมู่บ้านจัดสรรยังก่อสร้าง
อยู่เลยค่ะอยู่กลางซอยพุทธศรีที่ตำบลแพร่กษาอำเภอเมือง
จังหวัดสมุทรปราการ ผู้หญิงที่จะเป็นลมเนี่ยค่ะ คือนาง
สาวเซียนโกะอายุ ยี่สิบสอง ปีผู้เป็นแม่
แล้วก็มีคุณยายคือนางเชียร์ร้องไห้เข้าไป
พอรู้ข่าวไปกอดร่างของหนูน้อยสามขวบ
แล้วบรรยากาศคนในไซส์งานก่อสร้างก็โศกเศร้าเสียใจนะคะ
โดยบริเวณกองทรายก็ไปเจอเป็นรองเท้าแตะของเด็กสีชมพูตกอยู่
ขออภัยนะคุณผู้ชมตรงนั้นเนี่ยมีทั้งรอยเลือดมีมันสมองของเด็กกระจายอยู่อะค่ะ
ทะเบียนบใบไม้มมสามสี่แปดหนึ่งแพร่จอดอยู่
แล้วเจ้าหน้าที่บอกว่าบริเวณล้อหลังด้านขวาเนี่ยนะคะ
รวมถึงบางโครนก็มีเศษของสมองติดอยู่ด้วย
คนขับคือนายคำเติมตรีเดชอายุห้าสิบสามปี
นายคำเติมเป็นช่างรับเหมาทำโครงเหล็ก
แล้วตัวนายคำเติมเองก็ยืนตกใจอยู่นะ

จากการสอบถามนายคำเติมคนขับรถกระบะส่งของ
เล่าให้ฟังบอกว่าตัวนายคำเติมกับลูกน้องเนี่ย
มากันสามคนแล้วก็จะเอาเหล็กเอาแผ่นเมทัลชีส
มาส่งที่ไซส์งานก่อสร้าง
ทีนี้พอลูกน้องลงจากรถก็ขนข้าวของต่างเสร็จ
นายคำเติมบอกว่าจังหวะนั้นก็จะขับรถออก
แล้วไม่รู้ไงว่ามีหนูน้อยสามขวบเนี่ย
เล่นทรายอยู่หน้ารถไม่รู้ว่าเด็กมาเล่นตอนไหน
คือตอนที่ถอยรถเข้ามาเนี่ยไม่เห็นว่ามีเด็กอยู่
แล้วรถส่งของค่ะคุณผู้ชมมันสูงด้วย
นี่เห็นไหมใช่นี่พวกข้าวของของเล่นของเด็กอะ
เนี่ยรองทงรองเท้านะ อืมเนี่ยยังอยู่ตรงนี้เลยอะค่ะ
ทีนี้พอขับออกจากหมู่บ้านไปเนี่ย
ลูกน้องก็เลยโทรมาบอกบอกว่านี่นายขับรถเนี่ย
ทับเด็กเสียชีวิตนายคำเติมตกใจค่ะ
รีบย้อนกลับมาดูก็เจอรองเท้าสีชมพูคู่นี้
แล้วก็รอยเลือดที่ทรายเนี่ยนะคะ

ไปสอบปากคำเพิ่มเติมและ ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อ ไปค่ะอืม ครับ